จะโปรยไปเมื่อกี้เองท่านประธานบริษัทสุภาพสตรี
ประกาศหาเมียน้อยให้สามีสามคน ตอนนี้ประกาศปิดรับสมัครแล้ว
เต็มเหรอฮะ เอาคนเดียวก่อนคนนี้คุณสมบัติ
ไม่ได้ตามที่ลิสต์เอาไว้แต่คุยแล้วถูกใจ
การศึกษาก็ดี ความรู้ก็ดี ทุกอย่างฐานะก็ดี ดีหมดค่ะ แต่สามีดิฉันไม่เอาค่ะ เพราะหาว่า เวลาเมาแล้วเหมือนเมียเกิน
ไปคือ ก๊อปปี้เมีย อิดโปงลาง ปวดหัวปวดหัวเขาไม่เอา ไม่ผ่าน ไอ้นะเนาะ ใช่เขาไม่เอาเขาปวดหัว ปวดหัวปวดหัวอะไรก็เมีย ก๊อปปี้ก๊อปปี้เมีย เมีย โอ้ย ก๊อปปี้เมีย ก๊อปปี้เมียเหมือนเหมือนเมียกันไป อันนี้ต้องลงใหม่นะว่าถ้าเกิดเหมือนเมียไม่เอา เออต้องบอก เฮ้ยแต่แต่
ผมยังไม่ได้พิสูจน์เลยนะว่าเหมือนเมีย
คุณผู้ชมข่าวมันก็คือข่าวนะมีข่าวมา
เราก็ต้องนำเสนอไปคุณผู้ชมก็ต้องดูคิดแล้วก็วิเคราะห์แยก
คลิปนี้นางสาว นัทพัทธีมาอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นภรรยาหลวง โพสต์ในโซเชียลมีเดียขณะนั่งดื่มกินพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งตัวเธอภรรยาน้อย
สามีครับโดยระบุว่าภรรยาน้อยรายนี้มีดีทุกอย่างหน้าตาการศึกษาฐานะนะครับ
แต่สามีไม่เอา แล้วก็หาว่าเวลาเมาเนี่ยเหมือนเมียเกินไปหัวปวดหัว สามีปวดหัวครับ
สามีก็พูดขึ้นมาว่าต้องพิสูจน์ก่อนว่าเหมือนเมียจริงหรือเปล่า
เพราะตอนนี้ยังไม่ได้พิสูจน์เลยเขาพูดนะผมไม่ได้พูดนะคุณผู้ชมอย่าว่าเบิร์ตนะ
งานนี้ภรรยาหลวงทำหน้าที่พิสูจน์ภรรยาน้อยให้สามีนะครับ
ดูต่อหน้าต่อตาลีลาจะเด็ดขนาดไหนคุณผู้ชมต้องดูตามคลิปเอา
ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวได้คุยกับนางพัฒน์ขอไปฮะนัทพัฒทีมา
ซึ่งเป็นภรรยาหลวงแล้วก็สามีอีกรอบนึงที่บริษัทรถเครนที่สมุทรปราการ
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปยืนยันว่ารับมาแล้วภรรยาน้อยหนึ่งคน
หลังจากมีมาสมัครสองคนพิจารณาแล้วเอาคนนี้ก่อน
แล้วขอปิดรับสมัครก่อนนะคนนี้ถูกใจจริงๆแม้ว่าคุณสมบัตินะครับ
จะไม่ครบตามที่ตั้งไว้เพราะเคยแต่งงานและมีลูกติดมาแล้ว
แต่ไม่ใช่ปัญหาหลังจากคุยกันสามคนเอาคุยกันแล้วได้ความว่ายังไงล่ะครับ
ไปตอนเที่ยง เมื่อคืนนี้เขาก็อยู่นี่คือเราอยู่นั่งคุยกันทานเหล้าอะไรกันอยู่ แล้วก็นอนด้วยกัน เราก็พักอยู่กับเฮียเลย ใช่ตอนนี้เขาก็นอนคุยกันซึ่งเออเขาก็เข้า
แล้วเขาก็เลยโอเคกันนะครับ แล้วตอนนี้ยังเปิดรับ เพิ่มไม่เอาแล้วนะครับ ไม่เลยครับ
ก็เอาคนนี้คนเดียว ใช่คนนี้ก็คือ น่ารักนิสัยเหมือนเมีย นิสัยเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่า
ตามที่เป็นประเด็นในในโซเชียลนะครับใช่ไหมครับ
อยากมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่?

คิดว่าไม่รู้จะอะไรเพิ่มเติมแล้ว มันมันมันเหมือนมันจบแล้วอะ ใช่ไม่มีแล้ว
ก็คือมันได้แล้วมันก็จบแล้วฮะ อืม
ข่าวนี้ต้องขึ้นข้อความโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือเปล่า

ไปดูส่วนเหตุผลที่เมียหลวงเปิดรับสมัคร
ดูเหตุเขาบอกว่าเธอมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ซึมเศร้าน่ะต้องกินยาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเธอดูแลสามีไม่ได้เต็มที่
ไม่เคยไม่เคยทำการบ้านว่างั้นเถอะเพราะเธอป่วย
ก็เลยไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาที่ดีก็อยากจะหาคนมาแบ่งเบาภาระ
ขณะที่สามีบอกว่าภรรยาน้อยคนนี้อาจไม่ได้เข้ามาอยู่ประจำหรอกนะ
แต่อย่างไรก็ตามก็รับเป็นนะฮะภรรยาน้อยตามที่ภรรยาหลงหามาก็แล้วกัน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
โลกมันก็ไปเร็วบางข่าวก็ตามไม่ทันจริงๆนะคะ